คุณผู้ชมครับเหตุการณ์แห่งความเศร้าสลดแล้วก็น่าสะเทือนใจนะครับ
ที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวสองคนคือน้องอุ้มกับน้องเอิญ
ถูกอดีตแฟนนุ่มตามมาง้อขอคืนดีไม่สำเร็จ
ก็เลยถูกยิงจนเสียชีวิตทั้งคู่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์นะฮะ
น้องอุ้มวัย๒๒ปีนักศึกษาสาวที่นครปฐม
ญาติรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดสุรินทร์แล้ว ค่ะ
ส่วนน้องเอิญวัยสิบเจ็ดปีถูกยิงที่ตลาดใหม่มีนบุรีนะครับ
วันนี้ญาติไปรับศพนะครับเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่อุทัยธานีนะครับ
ก็ถือว่าวันนี้น่าเศร้าแล้วฮะ ใช่ค่ะ โอ้โหนี่ฮะภาพแห่งความรันทด

พ่อแล้วก็แม่ของนางสาวสอนสวรรค์หรือว่าเอิญวัยสิบเจ็ดปี ร้องไห้สุดนั่งลงข้างร่างของลูกสาวที่อยู่ในโลงศพนะครับ

เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่อุทัยธานีนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้าวันที่สี่มิถุนายนนะครับนายกัน กันทพรนะครับพงชัยอินอายุสิบแปดปีอดีตแฟนหนุ่มของน้องเอิญ
ตามมาง้อที่ตลาดใหม่มีนบุรีตอนที่น้องมาทำงานเปิดร้านที่นั่นนะครับน้องเป็นลูกจ้างของร้านขายเสื้อผ้าที่ตลาด
ง้อไม่สำเร็จก็เลยใช้ปืนยิงไปสามนัดอาการสาหัสนะครับเช้าวันต่อมาก็เสียชีวิต
แม่ของน้องเอิญบอกว่ายังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาก็แค่รับรู้ว่าลูกสาวคบหากับฝ่ายชาย
คบกันได้ประมาณปีเศษไม่เคยเจอหน้ากับฝ่ายชายมาก่อนเลยนะแต่ก็รู้ว่าลูกสาวถูกฝ่ายชายทำร้ายร่างกาย
เดือนก่อนเกิดเหตุฝ่ายชายยังถึงขั้นเอามีดไปกรีดแล้วก็ฟันที่แขนลูกสาวจนบาดเจ็บ
เตือนลูกไปหลายครั้งว่าให้เลิกคบแต่ลูกบอกว่ากลัวว่าฝ่ายชายจะแค้นที่ตีตัวออกห่าง
และจะกลับมาทำร้ายอีก ก็พยายามที่จะหาวิธีที่จะเลิกคบแต่ที่สุดแล้วก็ถูกยิงจนเสียชีวิต อืม
ส่วนป้าของน้องเอิญบอกว่าเคยบอกหลานสาวเหมือนกันให้ไปแจ้งความเอาไว้แต่หลานบอกว่าไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่

สงสารน้องอะตอนที่น้องบอกว่าหนูจะตายไหม ตอนนั้นน้องน้องคือน้องใจแข็งมากน้องสู้มากคือโดนตั้งสามนัด
เมื่อวานเราไปเปิดตรงตรงเสื้อน้องดูอะที่ว่าวันที่โดนยิงคือมันเข้าตรงช่วงราวนมแล้วก็มีตรงด้านนี้แล้วก็ด้านหลังสามนัด
เพื่อนที่เพื่อนเขาที่อยู่ตรงนั้นบอกว่าตอนยิงมานัดแรกน้องยกมือไหว้ ขอแต่เขายิงซ้ำอีกสอง
คือว่าลูกสาวเนี่ยจะขอพยายามจะเลิกกับผู้ชายคนนี้แต่ผู้ชายคนนี้จะไม่ยอมเลิก

คดีอะไรคะ คดีแทง มีการแทงที่อุทัยธานี
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยน้องเอิญสั่งเสียคนรอบข้างอยู่บ่อยอะค่ะ
ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นนะเอกสารสำคัญอยู่ตรงนี้ตรงนี้ทรัพย์สินมีอะไรบ้าง
เหมือนรู้ว่าจะมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น
ตอนนี้ทางครอบครัวยังติดยังไม่ได้ติดใจอะไรนะคะ
เพราะว่ารู้ว่าฝ่ายชายก่อเหตุแบบนี้มาตลอด

ครอบครัวของฝ่ายชายก็ไม่ติดต่อสอบถามมาเลยนะคะ
ไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรเลยด้วยอะค่ะ ครับ
พ่อของน้องเอิญบอกว่าตอนที่ญาติโทรไปบอกน้องเอิญถูกยิงเนี่ย

ตอนนั้นทำงานอยู่ที่แม่สอดจังหวัดตากก็รีบ

คือในใจก็ภาวนาขอให้ลูกปลอดภัยขอให้ลูกปลอดภัย
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลน้องเอิญก็ไม่รู้สึกตัวแล้ว
คุณพ่อบอกว่าคืนก่อนหน้าที่จะน้องเอิญจะเสียชีวิตนะคะ
ภรรยายังบอกอยู่เลยว่าเนี่ยน้องเอิญขอน้ำดื่ม
ก็ยังมีหวังไงฮะว่าน้องเอิญน่าจะรอด

คุณพ่อบอกเลยว่าโกรธฝ่ายชายมากนะคะ
ไม่อยากให้ไปขอขมาศพลูกสาวเลยด้วยค่ะ ไม่นะครับ ถึงมาก็ไม่อยากให้มาครับ ก็ปล่อยอย่างนี้ดีกว่าครับ เพราะว่าถึงเขาเข้ามาพูดคุยก็แค่นั้นนะครับ ไม่อยากครับ เพราะว่าเขาคงไม่มาด้วยความเต็มใจแล้วก็จริง
สำหรับศพของน้องเอิญครอบครัวนำไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดหนองตางูตำบลดอนขวางอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีบ้านเกิดนะครับ
จะเริ่มสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรก
ก็คือคืนนี้ชาปนกิจศพวันที่เก้ามิถุนายน
ส่วนผู้ก่อเหตุนะครับฝ่ายชายนายกัณพรพงชัยอินอายุสิบแปดปี
ทางตำรวจสนมีนบุรีเจ้าของพื้นที่บอกว่า
อาการยังทรงตัว ยังไม่เสียชีวิต
เดี๋ยวตำรวจก็จะขออนุมัติศาลออกหมายจับ
แล้วก็อายัดตัวไว้เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป